ต้องมาเตือนภัยคุณผู้ชมหวังดีนะคะ
เป็นเหตุการณ์รถเมย์สาย เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ

โอ้โห

โอ้
พี่เป็นรถเมย์หรือมอเตอร์ไซค์คะ

คือถ้าพูดถึงเลขรถเมย์ที่หลายคนจดจันกันก็
แต่ว่า รถเล็กเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดก็ใช่ย่อยเหมือนกัน สายแปดฮะ

เป็นคลิปวีดีโอจากกล้องหน้ารถค่ะ
จับภาพเหตุการณ์ขณะขับรถตามหลัง
รถโดยสารประจำทางสาย เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ
กำลังขับรถหวาดเสียวเปลี่ยนเลนกระทันหัน

ที่บริเวณรถแยกพระรามเก้าค่ะ
ผู้โพสต์เนี่ยบอกว่ารักชีวิตอยากใช้โบนัส

เออนะ เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ โอ้โห
ล่าสุดในคลิปนี้มีผู้เข้าชมสูงกว่า ห้าแสน ครั้ง
แชร์ไปกว่า ห้าพัน ครั้งค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเรื่องนี้กองตรวจการขนส่งทางบก
กรมการขนส่งทางบกก็เปิดเผยว่า
ตามที่มีผู้ร้องเรียนรถโดยสารประจำทางสาย เจ็ดสิบ
เส้นทางปัฐวิกรณ์วัดธาตุทอง
หมายเลขทะเบียน หนึ่งสี่ แปดศูนย์เก้าหก กรุงเทพ
ล่าสุดนะคะทางกองตรวจการขนส่งทางบก

ร่วมกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
เรียกตัวคนขับรถเมย์มาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
พบว่าชื่อว่านายเทียนชัยสุขนก
ซึ่งก็ได้ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง

เพราะว่ารถมินิบัสสายเดียวกัน
เฉียวกระจกด้านขวาแล้วหลบหนีก่อน
ก็เลยรีบขับตามค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จึงได้สั่งเปรียบเทียบปรับ
ฐานขับรถประมาทนะคะเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท
พร้อมส่งเข้ารับการอบรมเป็นเวลาสามชั่วโมง
แล้วก็สั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ
นอกจากนี้ทางผู้ประกอบการการขนส่ง
ก็ได้สั่งพักงานนายเทียนชัยเป็นเวลาหนึ่งเดือนด้วยนะคะ

คุณผู้ชมบอกจะซิ่งไปทำไม
คันหลังขับช้ายังตามทันเลยคือรถมันติด
ไม่แล้วถ้าซิ่งไปตามคันในสายเดียวกัน

เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันที่อู่ได้ไหม
คือขับแบบนี้เนี่ยมันอันตรายกับคนอื่นด้วย

ฟังมาเหมือนจริง ๆ เคยถามเอ๊ะ
แรงจูงใจทำไมเขาถึงชอบเอ่อแข่งปาดกัน
เขาแบบแย่งผู้โดยสารกัน

ชีวิตเสี้ยววินาทีจริงแล้วก็คุณรับผิดชอบชีวิตผู้โดยสารเยอะมาก

เอาเหรอฮะ เนี่ยเขียนมาหน้าจอ สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้
คือตกใจที่บอกว่าอะไรนะ
ขับมือเดียว แนบ โทรศัพท์ โทรศัพท์ ด้วย เห็นได้ทุกวัน
โหนะคะน่ากลัวเราเป็นคนนั่งเราคงแบบตุ้มต่อม

หลังจากที่สายเลขแปด